เดี๋ยวเราพาไปหาของที่จะนำไปไหว้คุณแม่กันดีไหม

เพราะว่าบางคนก็ยังไม่มีไอเดียว่าจะซื้ออะไรดี
บางทีดอกไม้ก็ให้ทุกปีเบื่อแล้วดอกมะลิ
อยากจะเปลี่ยนบ้างเมื่อวานนี้ก็เลยพาไปดูเค้ก
เค้กที่เป็นรูปพวงมาลัยดอกมะลิสวยไปแล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่วันนี้จะพาไปดูค่ะไม่ใช่เค้ก
คล้ายกันเลยเป็นขนมทานได้เหมือนกันมีประโยชน์ด้วย
วุ้นแต่ว่าเป็นวุ้นรูปพวงมาลัยดอกมะลินั่นเอง

นางสาวสารินีกิติสุขตระกูลค่ะ
เขาทำเค้กวุ้นพวงมาลัยดอกมะลิบอกรักแม่

การทำเค้กวุ้นบอกรักแม่เนี่ยนะ
ตัวเองเห็นว่าช่วงนี้เป็นเดือนวันแม่

ที่ตัวเองถนัดก็คือเป็นเค้กวุ้นนะคะ
เป็นเค้กที่เป็นรูปดอกมะลิพวงมาลัย
แล้วก็ใส่คำว่ารักแม่
หรือว่าเลิฟมัมลงไปนะคะ
ก็คุณแม่เห็นก็จะได้อุ้ยน่าประทับใจใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอทำเสร็จลองขายดู
โอ้โหคนออเดอร์คนสั่งเข้ามาเยอะมาก

ใครสนใจอยากจะสั่งเค้กวุ้นแบบนี้น่ารัก
ให้คุณแม่พร้อมกับข้อความว่ารักแม่นะคะ
ไม่ได้มีที่เดียวนะ แบบนี้ยังมีอีกครับ ใช่
อีกหนึ่งที่ที่เขาทำเค้กวุ้นรูปหัวใจพวงมาลัยดอกมะลิเหมือนกันเลย
ไปกันที่ตำบลโภษะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ไปถามคนนี้ครับนางรุ่งทิพย์เลี้ยงสมบูรณ์เป็นพนักงาน
ขายรถยนต์บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง
ก็ใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานแล้ว
มาทำขนมขายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว
และในช่วงนี้ใกล้กับเทศกาลวันแม่ครับ
จึงคิดทำวุ้นที่มีสีสันสดใสใส่กล่องสวยงามเป็นรูปหัวใจ
พร้อมประดับตกแต่งด้วยตัวหนังสือ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็มีเหมือนที่น้องใบตองบอกเลย
รักแม่บ้างล่ะ love mom บ้างล่ะ

ไม่หรอกคุณพ่อก็บอก love mom เหมือนกันนะ

เพราะถ้าไม่บอกวันไหนเดี๋ยวคุณพ่อจะงานเข้านะครับ
นี่แหละครับเห็นแบบนี้แล้วก็สวยงาม
แล้วก็เปิดจองให้กับทางลูกค้าให้มาสั่งซื้อกัน
ราคาราคาขายกล่องละ๑๐๐๔๐๐บาท

แต่ถ้าราคาย่อมเยาว์สักร้อยหนึ่งก็ขนาดพอดีพอดี

ถ้ายิ่งคุณอยู่ที่จังหวัดอ่างทองควรจะสั่ง
เพราะว่ามันใกล้กันนี่เองนะครับ
โทรไปสอบถามได้นะครับ

ก็เป็นทางเลือกที่น่ารักน่าสนใจทานได้ด้วย
ถ่ายรูปก็เก๋แล้วก็ยังแสดงความรักได้ด้วยเหมือนกัน